แล้วก็ช่องทางการซื้อขายของออนไลน์แบบนี้แหละก็เป็นช่องทางของมิจฉาชีพด้วย
เพราะว่าล่าสุดนี้นะคะตำรวจรวบแก๊งขายยาไอซ์ผ่านไลน์ได้นะคะ
ซึ่งเขาเนี่ยขายยาไอซ์โดยการเหมือนกับแพ็คในบรรจุพันธุ์เหมือนขายเครื่องสำอางขายครีมอะค่ะ
แต่ท้ายที่สุดตำรวจก็บุกจับได้เลยนะคะ
ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งนำกำลังเข้าจับกลุ่มนายวงศกรโกสาจันทร์นายสิริโรจน์นันตีภาและนางสาวทิติมาวินิตสมุทร
จับได้ที่ห้องพักในซอยพหลโยธิน ห้าสิบสอง เขตสายไหม พร้อมกับของกลางเป็นไอซ์ เจ็ดสิบ กรัม
ตลับเครื่องสำอางครีมทาผิวอีกจำนวนมาก
หลังจากที่สืบทราบว่ามีการซื้อขายยาเสพติดประเภทไอซ์ผ่านกลุ่มปิดในแอปพลิเคชันไลน์
โดยผู้ต้องหาจะแพ็คไอซ์ใส่ตลับเครื่องสำอางใส่ครีมยาผิวตบตาเอาไว้ด้านบน
แล้วก็ส่งของผ่านเคอรี่ตำรวจทราบแบบนี้ก็ขยายผลเข้าจับกลุ่มนะคะ
นายวงศกรผู้ต้องหาให้การว่าไม่ได้ทำงานค่ะแต่ว่าจำเป็นจะต้องหาเงินมารักษาโรคภูมิแพ้และอีกหลายโรค
เขาก็เลยคิดวิธีที่จะหาเงินโดยการแพ็คไอซ์ใส่ตลับครีมนี่แหละส่งขายค่ะ
ขายแพ็คละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าขายพร้อมอุปกรณ์เสพก็จะขายในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
นายวงศกรบอกว่าทำแบบนี้มาหนึ่งเดือนแล้วนะคะส่งให้ลูกค้าไปกว่ายี่สิบคนแม่มีรายได้ดีเลย
โดยได้ซื้อไอซ์มาจากอีกกลุ่มลายหนึ่งแล้วก็มาดำเนินการแพ็คแบบนี้ส่งให้กับลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่ง
ขณะที่ตำรวจนี่นะคะจับกลุ่มเนี่ยก็คือช่วงที่เขากำลังแพ็คของเตรียมส่งลูกค้าอยู่พอดีเลยค่ะ
ของเสร็จแล้วก็ส่งให้กับผู้ต้องหาอีกคนนึงก็คือนายสิริโรธที่อยู่ด้วยกันนี่แหละ
โดยนำไปส่งผ่านเคอรี่หมุนเวียนไปใช้บริการเคอรี่หลายสาขา

ส่วนผู้ต้องหาอีกคนนึงก็คือนางสาวทิติมาเนี่ย

ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของขบวนการนี้
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหามียาเสพติดประเภทที่หนึ่ง
ไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
แล้วก็จะได้ขยายผลจับกลุ่มเอเย่นต่อไปนะคะ

บอกว่าลูกสาวเคยสั่งของออนไลน์จ่ายตังค์ไปเรียบร้อย
ปรากฏว่าปิดทั้งไลน์ปิดทั้งโทรศัพท์หนีหายไปเลยค่ะ